นักร้องแรปชื่อดังชาวมาเลเซียก็ถูกควบคุมตัวมาขึ้นศาลนะครับ
แล้วก็ดำเนินคดีฐานทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องหม่นหมอง
ถูกร้องเรียนว่ามีเนื้อหาล้อเลียนและดูหมินศาสนาอิสลามนะครับ
ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวฝากขังเป็นเวลา สี่ วันนะครับ
เพื่อรอนำตัวมาขึ้นสารปีนัง
ในข้อหาทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องหม่นหมองเจตนาดูหมินศาสนา
ถูกร้องเรียนว่าเป็นการดูหมินศาสนาอิสลาม
กำลังแรปแล้วก็เต้นอยู่หน้าวัดพุทธแล้วก็รัฐธิเต๋า
รวมทั้งอยู่ด้านในของโบสถคริสต์
และด้านนอกมัศยิตหลายแห่งทั่วมาเลเซีย
พร้อมทั้งยังใช้คำว่าอัลเลาะและเมกะในเพลงนี้ด้วย
มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความสามัคคีกันระหว่างศาสนาต่าง
และได้ตัดต่อภาพที่เป็นปัญหาดังกล่าวออกไปแล้ว

รวมทั้งไม่ขออุทธรณคดีและไม่ให้สัมภาษณ์ใด
แก่ผู้สื่อข่าวหลังจากการไต่สวนเสร็จสิ้น
โดยหากพบว่าเขามีความผิดจริงก็จะมีโทษจำคุกสูงสุด
ไม่เกินสองปีหรือว่าโทษปรับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ถึงเหตุไฟฟ้าดับจนเกือบทำให้เขาถูกจับกลุ่มมาแล้วครับ